ขยับกลับไปที่เรื่องของโควิดฮะโควิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆ
โควิดเนี่ยมีเหตุการณ์บีบหัวใจบีบหัวใจขนาดไหน
พ่อท่านหนึ่งผู้ชายนะคุณพ่อเป็นผู้ชายน้ำตาไหล
เพราะว่าต้องแยกจากลูกลูกติดโควิดต้องแยกตัวไปรักษาครับ
ปลอดภัยครับเดี๋ยวผมพาส่งถึงที่ให้เลยนะ ไม่ต้องเป็นห่วง ไปไปไป
ลูกตัวกระเปี๊ยกเดียวต้องไปกับคุณยาย
เพราะว่าติดโควิดทั้งคู่
เจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพ

วัยที่เป็นวัยชรากับวัยที่เป็นเด็กจิ๋วเลยฮะ
และระหว่างนั้นเนี่ยคนเป็นลูกของคนวัยชรา
แล้วคนเป็นพ่อเป็นแม่ของวัยเด็กจิ๋ว

แต่ต่อมน้ำตามันจะต้องแตกตรงนี้แหละ
คือระหว่างที่คุณพ่อส่งลูกคือทั้งชีวิต
ตั้งแต่ลูกโตมาก็แทบจะไม่ได้แยกจากกันเลย

แต่งานนี้เนี่ยต้องแยกไปไปรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ

ถามก้นบึ้งของหัวใจลุงหน่อย

ลุงตู่อะลุงตู่เนี่ย

ลุงตู่ยังบริหารอยู่ต่ออีกเหรอ

สถานการณ์โควิดมันลุกลามบานปลายขนาดนี้แล้ว
ทำให้ชีวิตของแต่ละครอบครัวได้รับผลกระทบรุนแรงแล้ว

นี่คือสถานการณ์วินาทีบีบหัวใจครับ